คือผู้หญิงคนนี้มีอาชีพคือจดมิเตอร์ไฟฟ้า
ก็ไปทำงานตามหน้าที่ปรากฏว่ามีผู้ชายคนหนึ่งฮะมาต่อยเธอ
ต่อยจนหน้าแตกจมูกหักเลือดอาบเลยครับ
เธอก็เลยบอกแฟนเธอแล้วก็ให้คนมาช่วย

ไปคว้ามีดมาแล้วจะไล่ฟันฮะไปดูเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นครับ

แล้วก็คือยกขึ้นยกลงอยู่แบบนั้นแกว่งอยู่แบบนั้นครับ
ตอนแรกถือมีดพอรู้ว่าตำรวจจะมาเปลี่ยนเป็นเสียมเหล็กขุดดินครับ
นี่ฮะเหตุการณ์เกิดขึ้นช่วงเย็นเมื่อวานก่อนนะฮะ
ผู้เสียหายเนี่ยเป็นผู้หญิงชื่อว่าคุณนิพาพรอายุสี่สิบเอ็ด

ตัวเธอแล้วก็เพื่อนไปจดมิเตอร์ไฟฟ้า

บริเวณบ้านเช่าที่เกิดเหตุตรงจุดนี้แหละครับ
อยู่ในตำบลมาบขาอำเภอนิคมพัฒนา

จู่ผู้ชายคนนี้เหมือนว่าจะเมาด้วยครับ
เดินมาหาเรื่องด่าเธอสารพัด
เธอก็เลยจะบิดมอเตอร์ไซค์ออกไปแล้ว
ไม่อยากวุ่นวายไม่อยากเสวนาด้วย
ปรากฏว่าคนก่อเหตุชื่อว่านายนเรนครับ
เอาไม้กวาดเครื่องใส่เธอ

หันไปถามว่าเฮ้ยทำไมต้องทำแบบนี้ด้วย
เท่านั้นแหละครับนาเรนปรีเข้ามากระแทกตัวชนเธอ
แล้วก็เตะต่อยเธอจนเธอล้มครับ
มีคนเข้ามาห้ามปรากฏว่าพลเมืองดีที่ห้าม
สุดท้ายแล้วมาจับเธอล็อกแขนเอาไว้
ทำให้นายนเรนได้จังหวะคือเตะสวนเข้ามาโดนที่หน้าของเธอ
เลือดอาบแล้วก็วิ่งหนีไปหลบอยู่ในบ้านอีกหลังหนึ่ง

โทรตามเพื่อนโทรตามแฟนให้มาช่วย

นาเรนออกมาอีกรอบพร้อมกับมีดดาบแล้วก็เสียมด้วยครับ
และหลังจากนั้นก็เกิดเหตุการณ์เถียงกันแบบในคลิป
จนกระทั่งตำรวจมาถึงก็มาคุมตัว
พานาเรนไปโรงพักส่วนคนเจ็บไปโรงพยาบาลครับ
จมูกหักหน้าแตกเย็บแผลสามเข็ม

คือเขากินเหล้าแน่นอน แน่นอนเลย
เพราะว่าตอนที่เขามากระชั้นชิดกระแทกตัว
คือได้กลิ่นเต็มเลยกลิ่นเหล้าเขามีแน่นอน
การตอนนั้นคนที่ลุมเข้ามารุมทำเราเนี่ยมันมีกี่คนเขามีคนเข้ามาช่วยบ้างไหม
เขาทำหนูแต่ว่าคนที่จับคือทำไมเขาไม่เข้าใจว่าทำไมเขาไม่จับฝ่ายฝ่ายคนที่ทำ
เขาจับหนูล็อกไว้ หันอะไรอย่างเงี้ย
เขาก็เลยไม่เออใช่ไม่ไม่จับคนนั้นอะ
หนูไม่ได้ไปพูดจาที่แบบว่าหยาบคายกูมึงไม่มีไม่มีคำนั้นออกมา
แล้วก็ไม่มีคำว่าวะโวยอะไรไม่มีทั้งนั้น
คือพูดกับเขาดีหนูกับพี่ทุกคำ
คือเขาเป็นอะไรไม่รู้

ใช่ต้องการให้ตำรวจดำเนินคดีเขาจนถึงที่สุดอะค่ะ

แล้วเธอก็งงว่าคนที่มาช่วยห้ามมาช่วย
ทำไมไม่ล็อกเขาคนนั้นน่ะมาล็อกเธอทำไม

นายนเรนพอตำรวจคุมตัวไปสารภาพว่าทำจริง

แต่เห็นว่าเตรียมจะขอไกล่เกลี่ยเพื่ออยากจะให้ยอมความนะฮะ
กระทำแบบนี้คนเจ็บแผลที่เธอเจอ

เธอบอกว่าขอดำเนินคดีถึงที่สุด
ตอนนี้ที่เธอกลัวคือยังต้องไปจดมิเตอร์ไฟฟ้าอยู่ไง
นั่นน่ะสิน้องคิงแล้วทำยังไงอะ
ถ้าเกิดว่าต้องวนไปแถวห้องเช่าตรงนั้นที่เกิดเรื่องอีก

อยากจะญาติพี่น้องผู้ก่อเหตุอีกอะไรอีก
ก็เลยฝากคุณตำรวจครับขอให้ดำเนินการอย่างเป็นธรรมด้วยฮะ